เรื่องของเด็กๆอะ เนาะป่ ล่อยให้อยู่คนเดียวตามลำพังนี่น่าเป็นห่วงนะ เพราะเด็กอะซน ยังไงก็ซนจ ใช จริงค่ะ ค่ะ
คนนี้ซนจริงๆแขนเนี่ยไปติดอยู่ในท่อครับ อย่าดึง เอาน้ำผงซักผ้าไอ้น้ำสบู่ก็ได้ สบู่ เจ๊ไปแม่นเนาะ เขาไปเฮ็ดหยังอะเนาะ แขนแขนไปติดอยู่ในท่อครับคุณผู้ชมครับ
ร้องจ้าเลยครับสนจริง
หนูน้อยคนนี้ก็มีชื่อว่าน้องกระตัง
คุณแม่ของน้องกระตังเขาเล่าว่าน้องอายุสี่ขวบเป็นวัยกำลังสน

ชอบเล่นชอบร้องอยากรู้อยากเห็นในวันเกิดเหตุแม่ออกไปทำงาน
ฝากน้องกระตังไว้กับป้าแล้วก็ปู่
ปรากฏว่าป้าปูเผลอแป๊บเดียวน้องกระตังเอามือล้วงบักเข้าไปในบ่อในท่อ
แบบนี้ครับ โอ้มือ แขนติดสิครับ โอ้ มันกำลังขนาดพอดีกับแขนน้องเขาเลย
คือไอ้ท่อนี้เอาถามว่าไว้ทำไม

อ่า

เอาน้ำไปผสมกับผงซักฟอก
เออแล้วก็ค่อยหยอดลงไปหยอดเข้าไปใน

เออก็หวังว่ามันจะช่วยทำให้สามารถดึงแขนออกมาได้ง่ายไง

ก็ต้องใช้ตัวน้ำนี่แหละช่วยหน่อยแล้วเป็นน้ำที่ผสมผงซักฟอกมันน่าจะลื่นดี
ค่อยหมุนค่อยดึง ออกไหม ออกไหม ออกไหมออกไหม
ฮึบฮึบออกแล้ว ดูดูดูดูน้องกระตังอ่าอย่าดึงอย่า

คือป้าทำไงรู้ไหมป้าเอาจะเอาเข้าอีก

บอกไม่เข้าแล้วครับไม่เข้าแล้วครับ

ก็คือเหมือนกับเป็นการว่าย้ำเตือนกับเด็กกันเนาะว่า
เห็นไหมเอาแขนเข้าไปแล้วเป็นอย่างนี้อย่าเอาเข้าไปอีกนะน้องกระตัง
แขนเข้าหัวเข้ามีอะไรอีกหลายอย่างเลยนะ
คือเด็กมักจะเป็นแบบนี้แหละค่ะมีเรื่องแบบนี้มา
ก็ต้องฝากเตือนพ่อแม่ผู้ปกครองด้วยเป็นหูเป็นตาเมื่อกี้